เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูเหตุสยองผัวฆ่าเมียนำศพซุกผ้าห่มสีชมพู
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะคุณผู้ชม
เมื่อผัวเมียคู่นี้นะคะเป็นไม้เบื่อไม้เมาทะเลาะเบาะแว้งกัน
และล่าสุดผัวจับได้ว่าเมียมีชายอื่น
แล้วเมียก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับชายใหม่คนนั้นจริง
ก่อนที่จะมีการหลบหนีไปท้ายที่สุดไม่พ้นเงื้อมือตำรวจสามารถรวบตัวได้ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ เกิดเหตุฆ่ากันในห้องเช่าหมายเลขสามซอยร้อยรูตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีตำรวจ
บ้านหมอรุดไปตรวจสอบพบศพนางสาวทองสุขวันหวดหรือแนนวัยยี่สิบสี่ปีชาวจังหวัดลำปางถูกฆ่าห่อด้วยผ้าห่มสีชมพูใบหน้ามีแผลฟกช้ำคราบเลือดกระเซ็นติดเกลอะกรังผ้าห่มและผนังห้องสยองช่วงบ่ายวันวานตำรวจสอบปากคำนายชลออยู่เจริญเพื่อนข้างห้อง
บอกผู้ตายพักอาศัยอยู่กับนายอลงกรรูปดีหรือเบส
วัยสามสิบสี่ซึ่งเป็นสามีเพิ่งมาเช่าห้องได้ไม่นาน
เย็นวันก่อนเห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน
กระทั่งช่วงสายของวันรุ่งขึ้นเห็นในเบสออกมาจากห้อง
บอกกับตนเองว่าฝากดูแลแฟนด้วย
ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีจึงรีบแจ้งความ
แม่คนตายให้การบอกลูกสาวเพิ่งคบกับนายเบสได้สองเดือน
ก่อนหน้านี้ลูกมักเล่าให้ฟังว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาฆ่าลูกแม่แบบนี้
เขาเคยบอกครั้งหนึ่งอะจ้ะ จ้ะบอกว่าโดนโดนเขาตีมารอบหนึ่งอะจ้ะมาอยู่กับแม่ เพิ่งวันที่สิบสาม
ที่สามที่ผ่านมาเขาบอกจะดูแลอย่างดีเลยเขาพูดอย่างนี้จ้ะ จ้ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้ไง ทีมสืบแกะรอยจากวงจรปิด

จึงประสานตำรวจทางหลวงวิทยุสกัดจับ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจขับรถเบียดมอเตอร์ไซค์

ไม้ครับผม ครับ เบสครับ จริงอลงกรณ์ครับ รูปดี ไม้เนาะตีเหรอ พี่ถามพี่ทั้งเองชื่ออะไร ชื่อจริง นามสกุล ชื่อจริง เบสเปิดปากสารภาพ

ตนรู้เรื่องนี้จากผู้ชายที่ภรรยา

มาพูดเยาะเย้ยใส่จึงโกรธ

ภรรยาก็ได้คำตอบว่ามีอะไรกับคนอื่นจริง

ด้วยความตกใจจึงรีบเก็บข้าวของหนีมาหาญาติที่จังหวัดเพชรบูรณ์

คือเขานอกใจหลายครั้งนะครับเขาเพิ่งมาบอกครับผม
แล้วก็ คนที่ว่าได้มีอะไรกันกับเขาเขามาเยอะเย้ยผมครับ
เขาก็เลยพูดแบบว่าเฮ้ยเมียมึงเหรอเขาพากันไปป่าแล้ว
มึงยังไม่ทันคนเหรอ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่งมอบให้ญาติรับไปดำเนินการ
นับเป็นอีกเหตุฆ่ากันที่เกิดขึ้นระหว่างคนเป็นผัวเมีย
ทิ้งความเศร้าไว้ให้คนอยู่ข้างหลัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน